หลังจากที่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ฝนทิ้งช่วงมานาน
ทำให้อาหารของบรรดาสัตว์ต่างๆนั้นเริ่มขาดแคลนค่ะ
ล่าสุดนะคะไปพบว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่สองตัว
เลื้อยเข้าบ้านของประชาชนในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าจะขาดอาหารนะคะ
จนต้องออกมาหากินตามบ้านเรือนประชาชนค่ะ
หน่วยกู้ชีพอ่าวลึกวิลล่าในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบ
เหตุงูจงอางเข้าไปในบ้านไม่มีเลขที่
หมู่ที่ หก บ้านถ้ำเพชร ตำบลอ่าวลึกเหนือ
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ
ในห้องครัวค่ะหลังบ้านนะคะพบงูจงอางมุดอยู่ในซอก
เจ้าหน้าที่ได้นำไม้จับงูคล้องคองูและสามารถจับไว้ได้
งูจงอางตัวนี้นะคะมีความยาวประมาณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ปล่อยเข้าสู่ป่านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดค่ะในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ที่ หก บ้านคลองแรด
ตำบลแหลมศักดิ์อำเภออ่าวลึกเช่นกัน
เป็นงูจงอางขนาดใหญ่เข้าไปอยู่ในห้องนอนของเจ้าของบ้าน
เจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปจับออกมา
พบว่ามีความยาวเกือบ ห้า เมตร น้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ
จากการสอบถามนางทัศนีแย้มยิ่งเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
นอนดูทีวีกันหลายคนในห้องนอนของลูกสาววัยสี่ขวบ
ลูกสาวได้บอกว่ามีงูนะคะจึงหันไปแล้วก็พบงูจงอางขนาดใหญ่

ซึ่งก็สร้างความตกใจให้อย่างมากเพราะว่าไม่เคยพบงูขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งฝนทิ้งช่วงนานค่ะ
ทำให้งูจงอางที่อาศัยในป่านั้นออกมาหากินตามบ้านเรือนที่มีหนูหรือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นอาหารค่ะ